ใครที่หิวเนี่ยให้หิวท้องรอเอาไว้ก่อนแม้ว่าสถานการณ์
โควงโควิดจะทำร้ายคนชาวเมืองอย่างพวกเรายังไงก็
ต่างจังหวงต่างจังหวัดก็ตามนะคะแต่ว่ากลับ
บ้านดีกว่าบ้านเรามีรักรออยู่มีไร่มีนาช่วยเหลือเราได้
พูดแบบนี้ต้องมาเลยนะสำหรับพี่ไผ่พงศธร
บอกเลยว่างานในกรุงเทพไม่มีไม่เป็นไร
บางวันแกกลับบ้านไปเลยไปยะโสธรค่ะไปทำอะไร
ทำไร่ไถนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขดี
แล้วพอกลับเข้าเมืองกรุงก็จะไปช่วยพี่สาวจับทัพพีจับหม้อทำลาบ
เฮ็ดลาบเฮ็ดส้มตำขายค่ะวันนี้ค่ะพี่ไผ่ก็เลยส่งคลิปมอบกำลังใจมาให้กับทุกคนที่กำลังท้อแท้ไม่รู้จะทำไงกันดี
พร้อมกับโชว์ฝีมือทำเมนูยอดฮิตเลยที่ตัวเองบอกว่าชื่นชอบมากแล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วย
ไปดูกันค่ะเมนูอะไรอุ้ยเป็นแต่แซ่บจ้า
บ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
นะครับที่ไทยจะมีโอกาสได้มาทำงานที่
น่ากินทุกเมนู เลย ร้านอยู่ใส ร้านอยู่ใส ถ้าคุณผู้ชมอยากกินเหมือนพี่แจ๊คตามไปได้ค่ะที่ถนนปัญญาอินทราเขตคลองสามวานะคะชื่อร้านว่าคนบ้านเดียวกัน
ชื่อเพลงเขาเนาะ อยู่ในกรุงเทพนี้เองเข้าใจแหละว่าช่วงนี้มันก็นะ งานเพลงมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นี่หารายได้อีกทางหนึ่ง จ้ะ